เป็นผลงานเพลงชื่อเพลงให้หมาเป็นซิงเกิ้ล
เจี๊ยบเบนจพรนักร้องลูกทุ่งวัยสี่สิบแปดปี
มีปัญหาก็คือว่าสามีหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดเนี่ยไปคบซ้อน
ค่ะนะฮะคนก็เลยโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นคือแต่งงานแล้วนะ
คือมันมีประเด็นด้วยใช่แล้วมันมีประเด็นครบซ้อนถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรยังไงกันใหญ่
เดี๋ยวไล่ฟังทั้งสองฝ่ายเราเจอทั้งสองฝ่ายเลยทั้งเจี๊ยบเบนจพร
แล้วก็สามีหนุ่มของเจี๊ยบเบนจพร ให้ดูกันก่อนดูเจี๊ยบเบนจพรก่อน
เผื่อใครเอ๊ะเจี๊ยบเบนจพร เพลงเขาดัง ไหนเจี๊ยบอาสยาม
แต่งงานไปจดทะเบียนสมรสด้วยนะครับ

กับสามีหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดนะถ้าวันแต่งงานคือเมื่อพฤษภาคมปีหกสอง
แต่ว่าทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีเนี่ยคุยกับเจี๊ยบเบนจพรแล้ว
บอกว่าถ้าจะถามเรื่องการคบกัน
อยู่ ไทยชื่อเล่นชื่อฟลุ๊ก เมื่อสามสิบพฤศจิกายนปีหกหนึ่ง

แต่ถ้ารู้จักจริงเลยนะเจี๊ยบเบนจพรบอกว่าย้อนไปนู่นเลยนะ
สามีเนี่ยวันมั่นวันแต่งเนี่ยคือยี่สิบเอ็ดใช่ไหม

แต่มาเจอเธอตั้งแต่ฟลุ๊กธวัชชัยเนี่ยอายุ
โอ้โหห้าปีก่อนนู่นนะ
เจี๊ยบเนี่ยเขาคนใต้คนสุราช
สามีฟลุ๊กธวัชชัยเนี่ยคนชุมพร
เขาก็เหมือนกับเจอเจี๊ยบเบนจพรตั้งแต่เขาอายุ

บอกว่าตอนนั้นก็บอกไปว่าอย่าเลยโอ้โหมันอายุมันต่างกันมากอะ

แต่เขาก็ปักใจเรื่อยมาเรื่อยมาคือเห็นถึงความพยายามในความรักจริง
จนเจี๊ยบเบนจพรเนี่ยยอมมั่นด้วยเมื่อสามสิบพฤศจิกายนหกหนึ่ง
แล้วจดทะเบียนแล้วแต่งเมื่อพฤษภาคมหกสอง
ก็ดูเหมือนไม่มีอะไร อืมดูน่าจะหวานชื่นอะ อยู่บ้านที่ชุมพรกันแต่เจี๊ยบเขาต้องขึ้นลงกรุงเทพด้วย เพราะทำเพลง ค่ะ

จนผ่านมาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับสามสี่วันล่าสุดเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้น
เมื่ออยู่ดีเจี๊ยบบอกว่า สามีหนุ่มฟลุ๊กธวัชชัยขับรถหายออกไปจากบ้านสามวันติดต่อไม่ได้
มารู้ข่าวอีกทีนึงก็คือ เห็นพ่อกับแม่ของสามีเนี่ย
ขึ้นโรงพักสพสลุยที่ชุมพร เพราะมีคดีที่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่อยู่ที่ชุมพร
ฟ้องร้องว่าสามีของเธอไปเทงานมั่นเขา ให้สินสอดทองมั่นวางทองรูปพรรณไว้สิบบาทนะ โอ้โห
บอกว่าให้เตรียมจัดงานมั่นได้เลย สิบสองธันวาคมแต่สามีของเธอไม่ยอมไปร่วมงานมั่น ค่ะ
เทว่าอย่างนั้น เขาก็ไปแจ้งความ
พ่อกับแม่ของสามีต้องไปขึ้นโรงพักแทนเพราะสามียังไม่ปรากฏตัว
หายไปเลยตั้งแต่นู้นขับรถออกจากบ้านไป
ฝ่ายสาวคนนั้นเนี่ยเขาเรียกร้องค่าเสียหายสองแสน
ทางฝั่งพ่อของสามีก็ต้องยอม โดยขอเป็นจ่ายให้เดือนละหมื่นบาทก็แล้วกันจนครบ
แต่อันนั้นก็เรื่องของคดีความอะไรก็ว่ากันไป

เรื่องของหัวใจตกลงมันเกิดอะไรยังไงหายไปแล้วมันมีเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
คุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี
เธอว่าอย่างไรบ้างไปฟังนะฮะ เขาเคยจีบพี่ตั้งแต่สิบหกแต่พี่เห็นเขาเด็กเกินไป
กลับมาเมื่อปีที่แล้ววันเดือนตุลาคมวันที่ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเขาเจ้าชู้ไหมพี่แบบ คือถ้าถ้าตอนมีพี่พี่ไม่เคยเห็นเลย

ท้วงติงไปหมดแต่เราเหมือนกับว่า
แรงรักค่ะเราเชื่อไงคะตอนนั้น

เขาก็ไม่เคยเอาออกไม่ใช่เพิ่งศักดิ์นะคะ

แม่บอกว่าตอนแฟนไม่สบาย

ก็ผู้ใหญ่ทุกคนบอกว่าให้พี่ดำเนินคดีค่ะ

ถ้าบอกฟุ๊กได้นะหนูว่าฟุ๊กต้องดูแหละพี่อยากบอกอะไร
พี่ก็อยากจะบอกว่า

โดยที่ก่อนจะจากกันเนี่ย

มันเร็วไปโหดเยี่ยมค่ะ

มันยิ่งกว่าเอาปืนมายิงกันอีก
ทีนี้ก็ต้องถามแล้วครับว่า
เพราะว่าฝั่งที่ดูเหมือนเป็นปัญหา
ทำให้เรื่องเกิดขึ้นก็คือฝั่งสามีของเจี๊ยบเบญจพร
ฝั่งฟลุ๊กนี่แหละ อ่านี่เจี๊ยบบอกถึงขั้นคงต้องหย่าเลยนะนะ วันนี้เราไปดูที่บ้าน
ของ สามีของเจี๊ยบเบนจพรนะฮะอยู่ในชุมชนชาวเลที่บ้านเกาะเตียบหมู่
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นครึ่งสามคูหาแต่ไม่เจอใครนะคือสองคูหา
ก็เป็นที่อยู่อาศัยอีกหนึ่งคูหาเป็นบ้านรังนกนางแอ่นนะครับ
ก็เจอชาวบ้านแถวนี้นะครับเขาก็บอกว่าความจริงแล้วครอบครัวนี้เขาเป็นชาวประมงธรรมดา
แต่ปกติก็ไม่ค่อยสูงสิงอะไรกับใครอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะที่เราไปเจอชาวบ้านแถวนี้มานะครับ
ที่ว่าจะเอาผู้ใหญ่ไปขอสาวบ้านหนึ่ง
คลอดหรือยัง เราไปขอเมื่อเมื่อวานซืนนะแล้วเห็นว่ามีมีปัญหากัน
แล้วไม่เอาไปไปจริงอะหลอกเหมือนหลอกเขาอะ ยังไม่รู้ใช่ไหม ไอ้ไม่รู้นะเนี่ย คือไอ้ไอ้ไอ้ไอ้เมียมันชื่ออะไรนะ เออเจี๊ยบนั้นนะเขาก็ว่า เดเจี๊ยบเบญจพร
เขาฐานะดีแล้วก็ก็ เขาตอนแรกเขาตกร่องหลานมั้ง แล้วก็ก็ ไปให้ยืมเงินไปข้อแล้วก็ไปจัดแจงกินเลี้ยงกันกินที่นี่ใจเลยนี่ แล้วก็ให้เงียบไปแล้ว
แล้วถ้ามองแล้วคือผู้หญิงอาจจะเป็นไปได้ไหม

จะคบ เขาเขาชอบพูดว่าเขามีบ้านนก
บอกมีบ้านนกมีสวนมีเรือ

ไม่ใช่เรือของคนอื่นสิ ของคนอื่นสิ ของคนอื่นสิ เรือเรือคนอื่นนั่นได้ปะ
ฝ่ายหญิงสาวยี่สิบสี่ที่เป็นผู้ที่ไปแจ้งความสามีของเจี๊ยบเบนจพรเนี่ยนะฮะ
วันนี้เราก็ไปดูนะบ้านเขาอยู่ที่ตะมนต์สลุยอำเภอท่าแซะ
แต่ก็ไม่เจอเหมือนกันแล้วก็ทางฝ่ายหญิงนี้เขาก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรด้วย
บอกว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่สามีหนุ่มของเจี๊ยบเบนจพรนะครับซึ่งชื่อเล่นชื่อฟลุ๊ก
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี ติดต่อไปได้ทางข้อความการแชทพูดคุยกัน นะ
นี่ฮะ เราถามไปว่าเออข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยสะดวกให้สัมภาษณ์ไหมอยากจะชี้แจงอะไรไหม

เขาบอกว่าพอดีตอนนี้ติดงานญาติอยู่ครับขอกลับจากงานญาติก่อน

ยังไงต่อ ทีมข่าวเราก็ไม่ลดละความพยายาม
ก็บอกตอนนี้ข่าวกำลังแรงถ้าอยากรีบชี้แจง
คุณฟลุ๊กสามารถให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ดีไหม
เขาก็บอกเดี๋ยวผมขอสดเลยดีกว่าจะได้แก้ต่างด้วย
ให้สัมภาษณ์สดเลย เออไม่ต้องโทรนี่ไงเดี๋ยวขอสดเลยครับผมได้แก้ต่างด้วยครับ อืม
ก็ยังไม่ได้คำตอบใช่ไหม ทีมข่าวเราก็ยังถามต่อ ครับ
งั้นขอคำตอบสั้นก่อนก็ได้เพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ว่า

หมายถึงผู้หญิงยี่สิบสี่ไปแจ้งความกล่าวหา

ขอคำยืนยันหน่อยดีไหมนี่ตอบมายาวเลย
เขาบอกว่าที่ฝ่ายเจี๊ยบพูดยังไม่เป็นความจริงครับ
ผมรอฟังที่ฝ่ายเจี๊ยบพูดยังไม่เป็นความจริงครับผม
รอฟังเจี๊ยบพูดจบก่อนแต่ความจริงคือพ่อแม่ผมไม่รู้เรื่องครับ
แล้วก็ถามอีกว่าแล้วเรื่องกรณีน้องผู้หญิงที่ชุมพรที่บอกว่าโดนเทงานมั่นล่ะ

ลุ๊กก็ตอบค่ะบอกว่า ฝ่ายผู้หญิงเขาไม่รู้เรื่องครับมันเกิดการเข้าใจผิดครับ
ถึงเวลาผมจะตอบทุกคำถามครับรอนะครับแล้วโลกจะได้รู้ความจริง
ก็ถ้าอ่านจากข้อความก็เหมือนกับบอกว่าทั้งที่เจี๊ยบพูด

ก็อาจจะยังไม่ได้จริงทั้งหมดเดี๋ยวเขาจะพูดให้ฟัง
ว่าพรุ่งนี้จะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีที่บ้านที่
จังหวัดชุมพร ท่านรอฟังรอติดตามกับเราก็แล้วกันนะ รอ ว่าเรื่องจริง
เขาบอกว่าโลกจะได้รู้เนี่ยมันคือเรื่องยังไงนะคะ